เที่ยง ยี่สิบสาม นาทีแล้วนะฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อ

เพราะว่ามีแก๊งหนึ่ง
คือเขาชอบไปนั่งล้อมวงในการเสพยาเสพติดด้วยกัน

แต่ปรากฏว่าในวงพูดจาไม่เข้าหูกัน
มีคนหนึ่งก็เลยถูกยิงตายคาวงยา
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูงไม่มีเล็กที่
อยู่กลางสวนยางพาราในพื้นที่อำเภอช้างกลาง

พบศพนายประสิทธิ์นนทองอายุสี่สิบแปดปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกยาวปืนยาวลูกกรดเข้าที่คิ้วซ้ายหนึ่งนัด
จมกองเลือดเสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้
และที่เกิดเหตุก็พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายจอดอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุตอนช่วงประมาณบ่ายสามโมงเย็น
ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุตรงนี้สองกิโลเมตร
เพื่อจะมาพบกับเพื่อนซึ่งก็เป็นแก๊งยาเสพติด
มักจะมานั่งมั่วสุมกันเสพยาเป็นประจำ

ก็มีนายพลนายบ่าวนายนุ้ยนายเฟิร์สนายสายันหรือว่านายผู้
แล้วก็ตัวผู้ตายเองก็คือนายประสิทธิ์นะครับ
โดยผู้ตายมักจะมาซื้อยาเสพติดจากกลุ่มเพื่อนเพื่อนนำไปเสพ
แต่ระหว่างที่นั่งร่วมวงเสพยาเสพติดกันอยู่
ผู้ตายได้มีการทวงถามเรื่องเงินค่าค้ายาเสพติด
จากนายสายันหรือว่านายผู้

คว้าปืนลูกยาวปืนยาวลูกกรดที่นำติดตัวไว้ใช้ยิงนกยิงนกยิงกระรอก
จ่อยิงเข้าที่ใบหน้าของนายประสิทธิ์ไปหนึ่งนัดทันที
ทำให้นายประสิทธิ์นั้นซุดลงกับแคร่ไม้แล้วก็เสียชีวิตคาที่นะครับ
หลังเกิดเหตุฮะกลุ่มเพื่อนกวนยานี่นะฮะ
ก็วิ่งหนีแยกย้ายกันไปนะครับ
พี่ชายของผู้ตายเปิดเผยบอกว่าสาเหตุที่น้องชาย
ถูกยิงตายในครั้งนี้ก็คงไม่พ้นจากเรื่องของยาเสพติดแหละครับ
เพราะว่าน้องชายมักจะมามั่วสุมซื้อขายยาจากกลุ่มเพื่อน
แล้วก็นำไปเสพซึ่งตัวพี่ชายเองก็เคยห้ามปราม
แล้วก็ตักเตือนไปแล้วหลายครั้งแต่น้องชายไม่ยอมฟัง
กระทั่งมาเกิดเรื่องขัดใจจนถึงขั้นยิงกันตายในครั้งนี้นะครับ
ส่วนความคืบหน้าวันนี้นะครับครอบครัวแล้วก็ญาติญาติได้ช่วยกันจัดเตรียมงานศพผู้ตายที่บ้าน
ผู้สื่อข่าวได้คุยกับแม่ของผู้ตายนะฮะ
แม่ผู้ตายก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาแล้วครับ
บอกว่าอยากรู้สาเหตุว่าทำไมคนร้ายถึงยิงลูกชายของแม่

ท่านพลื้ที่ได้ทำมานานนั้นครับ ว่าคนก็ดีกันนี่ไม่ใช่ว่าคน เสียใจมาก เสียใจมากไม่ได้กินข้าวเลย
เนี่ยนะครับ

วันนี้ตำรวจก็เรียกพยานมาสอบปากคำ

ก็มีพ่อผู้ตายพี่ชายผู้ตาย

สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของยาเสพติด

จนเป็นเหตุยิงกันตายในครั้งนี้นะครับ
ตำรวจชุดสืบสวนก็แน่นอนว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
ว่าเป็นนายสายันขาวสนิทหรือว่านายผู้

แต่คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็ววันนี้อย่างแน่นอนครับ